ไปต่อที่พระนครศรีอายุทยาผู้ชายคนหนึ่งมีอาชีพขับรถตู้รับจ้าง
ไปติดพันธบหาดูใจกับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นหมอนวดแผนไทย
ก็คบกันสองปีแต่ไม่ได้ว่าอยู่กินกันครับไปมาเจอกันบ้างอะไรบ้างนะฮะ
วันดีคืนดีผู้หญิงเขาก็ไปปรึกษาเพื่อนว่าเขาอยากจะเลิกกับผู้ชายคนนี้
เพราะว่าเขาเป็นคนขี้หึงมากนะฮะผู้ชายรู้ว่าผู้หญิงจะขอเลิก
ก็เลยตามไปง้อผู้หญิงไม่เล่นด้วยเอาปืนจ่อขมับยิงผู้หญิงเสียชีวิต
บนอกเขาแล้วเขาก็เอาปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองตายตามไป
แล้วกอดศพเสียชีวิตทั้งคู่บนที่นอนคุณผู้ชม
ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องของความรักนะครับ
ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับในบ้านสองชั้น
จริงบ้านนี้มันแบ่งเป็นห้องเช่าเป็นซอยเป็นห้องห้องห้องนี่นะฮะ
ตำบลหอรัตนาชัยอำเภอพระนครศรีอายุทยา
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบมีผู้เสียชีวิตอยู่สองศพเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง
ยิงด้วยปืนกระบอกเดียวกันเสียชีวิตลักษณะกอดกันอยู่บนที่นอน
ที่ห้องเช่าซึ่งอยู่ที่บริเวณห้องหมายเลขหนึ่งในบ้านหลังนี้
ฝ่ายผู้หญิงคือนางสามโรจนี สืบพงเดชอายุ สี่สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เสียชีวิตสภาพนอนหงายนะคลุมด้วยผ้านวมเป็นผ้าห่มครับที่ขมับซ้ายมีรอยกระสุน
ยิงซ้ายทะลุขมับขวาออกไปเลยส่วนฝ่ายผู้ชายคือนายวรพงศ์จันแจ่มใส
อายุห้าสิบเอ็ดปีครับเป็นชาวจังหวัดสุราชธานีลักษณะนอนคว่ำหน้าทับร่างของผู้หญิงอยู่
ขมับขวาก็มีรอยกระสุนปืนฝังในซึ่งเป็นปืนกระบอกเดียวกัน
ก็คือปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอก
สอบถามนางสามรุ่งตะวันเจริญสุขอายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นเพื่อนของผู้หญิงผู้ตายเนี่ย
ก็บอกว่าโรจนีเนี่ยก็มีอาชีพนวดแผนไทยโบราณ
คบหากับวรพงศ์ผู้ก่อเหตุแล้วก็เป็นผู้ตายอีกคนนึงเนี่ยสองปีแล้ว
ลักษณะไปไปมามาก็เจอไม่มาก็ไม่เจอแต่ว่าเขาก็คบกัน

ก่อนหน้านี้โรจนีก็มาปรึกษาอยากจะขอเลิกกับวรพงศ์จังเลย
จนกระทั่งสุดท้ายติดต่อเพื่อนไม่ได้
โรจนีไปไหนทำไมไม่โทรศัพท์ไม่รับอะไรแบบนี้
ก็เลยแวะไปดูแวะไปดูที่ห้อง

ปิดไฟเงียบเลยแต่แอร์เปิดอยู่นะครับ
ก็เลยเคาะเคาะเคาะก็ไม่ยอมเปิด

เพราะว่าเจ้าของบ้านเขามีกุญแจสำรองนะฮะ
พอเปิดไปภาพที่เห็นคือเสียชีวิตนอนกอดกันอยู่บนที่นอนครับ
ก็คาดว่าเป็นฝ่ายชายที่ไม่ยอมเลิกหึงหวง
ยิงฝ่ายหญิงแล้วก็ยิงตัวเองตายตามไปก็ก่อเหตุนี้ขึ้นมา
ทางด้านเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้องเช่านี้
เขาบอกว่าตอนเก้าโมงวันพุธเนี่ย
อันนี้คือคุณลุงชื่อว่าลุงบุญสืบนะฮะ
วันพุธเก้าโมงตอนเช้าเนี่ยนะ
กำลังยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ได้ยินเสียงดังเป๊ะ
เสียงลักษณะมันเหมือนฝาหม้อมันฟาดกับเหล็กหนึ่งครั้งคุณผู้ชม
ต่อมาไม่ถึงนาทีก็มีเสียงอีกครั้งหนึ่งเป๊ะอีกทีหนึ่งนะฮะ
ลุงก็เอ๊ใครมาทำอะไรวัยรุ่นเอาที่ไหน
เอาฝาหม้อไปตีฟาดอะไรกันหรือเปล่า
ลุงแกก็ไม่ได้สงสัยอะไรมากไม่ได้คิดอะไร
จนกระทั่งสุดท้ายเพื่อนเขามานี่แหละฮะ
แล้วก็ตามเจ้าของห้องมาเปิดก็เห็นว่า
ไอ้เสียงเป๊ะที่ว่าก็คือเสียงปืนอะนะ
ทีสองครั้งคือเป็นการยิงกันแต่คุณลุงเขาไม่ทราบนะฮะเบื้องต้นก็คาดว่ามาจากเรื่องของชู้สาวนะเหมือนกับที่เพื่อนของฝ่ายหญิงที่เขาเล่าให้ฟังว่าต้องการที่จะบอกเลิกแต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกนะฮะนะ
ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรอยู่แล้วก็รวบรวมหลักฐานเดี๋ยวจะสรุปคดีให้มันแน่ชัดอีกต่อไปนะครับ